คุณผู้ชมฮะเรามาดูทั้งมาตรการในการที่จะล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิลล์

แล้วก็เรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่สองสิงหาคมนี้
รายงานออกมาแล้วนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายในช่องสีเหลืองนี้นะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดราย
ทำให้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราเกิน ห้าพัน รายไปแล้วนะครับ
อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย
ก็คือ หกแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับ
แล้วก็ดูตัวเลขของผู้ที่ได้รับการรักษาหายแล้ว
รายงานรายวัน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า รายนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังมีคนที่ได้รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
และมีอาการที่น่าวิตกคือมีอาการหนัก
รายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ราย
แล้วก็มีผู้ที่ถูกใส่เครื่องช่วยหายใจในจำนวน สี่พัน กว่ารายเนี่ย
ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบแปด รายนะครับ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูเป็นรายจังหวัดกรุงเทพมหานครวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย
รองลงมาเป็นสมุทรสาคร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ราย แล้วก็ชลบุรี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ชนบุรียังน่าห่วงนะฮะเพราะว่าทะลุพันไปสามวันติดแล้วนะครับ
ทีนี้ครับมาตรการในการที่จะดูแล
แล้วก็เพิ่งจะมีผลออกมาจากการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะฮะ
แล้ววันนี้จะมีการบังคับใช้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับ
ในพื้นที่สีแดงเข้ม
แต่ก่อนเรารู้ว่าพื้นที่สีแดงเข้มมีอยู่ สิบสาม จังหวัด

ก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ในส่วนของสี่จังหวัดภาคใต้
แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก สิบหก จังหวัดรวมแล้วพื้นที่สีแดงเข้ม
ก็คือพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
สำหรับจังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาใหม่อยู่ในกลุ่มสีแดงเข้ม
ก็ประกอบด้วยกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชศรีมาประจวบคิริขันปราจีนบุรี
เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี
สุพรรณบุรีและอ่างทองนั่นเองนะครับ
โดยมาตรการสำหรับพื้นที่สีแดงเข้มนะครับส่วนใหญ่คงไว้เหมือนเดิม
จังหวัดที่เคยทำแบบไหนทำแบบเดิม
ส่วน สิบหก จังหวัดที่เพิ่มเติมมาต้องศึกษาให้ดี
แล้วก็ดูคำสั่งของจังหวัดประกอบไปด้วย
ห้ามออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่แล้วก็งดให้บริการขนส่งข้ามจังหวัด
มีการตั้งด่านสกัดระหว่างเขตจังหวัด
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนมากกว่าห้าคน
แล้วก็พวกร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งร้านขายอาหารเครื่องดื่ม
นี่เปิดได้ไม่เกินสองทุ่มห้ามนั่งทานที่ร้านนะคะ
ต้องซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นนะคะ
ส่วนศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดบริการได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วก็ในส่วนของร้านยาร้านเวชพันธุ์

มีการผ่อนปลนให้ร้านอาหารนะฮะและเครื่องดื่มในห้างเนี่ย
เปิดขายได้แต่ถามว่าขายแบบไหน
แปลว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่ห้าง
เราจะไปต่อแถวเพื่อซื้อน้ำหรือเครื่องดื่มกลับไปทานที่บ้าน
อันนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นลูกค้าโดยตรงเนี่ย
คุณไปต่อคิวไปซื้ออะไรไม่ได้เลยนะในห้างนะ
ซื้อร้านอาหารอะไรไม่ได้เลยต้องนี่ครับ
ใช้ผ่านระบบบริการขนส่งอาหาร
ไม่มีการจำหน่ายแก่ผู้บริโภคโดยตรง
เพื่อลดการติดเชื้อระหว่างผู้จำหน่ายกับผู้บริโภคนะครับ
อันนี้เป็นเงื่อนไขใหม่ที่ออกมา
ใช่หนึ่งสิ่งคือเขาก็ไม่อยากให้คนไปห้างเยอะด้วยแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปห้างเยอะมันมีการเคลื่อนตัว
มันไปอยู่ในที่ที่รวมกันมันก็มีโอกาสติดเชื้อ
ใช่นะครับคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม
ศึกษาให้ดีนะในเรื่องของมาตรการต่างนะครับ
เรื่องของการจัดกิจกรรมเรื่องของร้านอาหาร
เรื่องของสถานประกอบการต่างที่ถูกปิด
เรื่องของโรงแรมเรื่องของที่พักอะไรต่างนานาด้วยนะครับ
เรื่องของช่วงเวลาด้วยนะช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากใน ยี่สิบเก้า จังหวัดคือ
ห้ามออกจากเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่นะครับ
อกจากนี้นะฮะถ้าท่านอยู่ในพื้นที่อื่นอย่างพื้นที่ควบคุมสูงสุด
คือสีแดงตอนนี้มีสามสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะ
ปรับลดลงมาจาก ห้าสิบสาม จังหวัดเหลือ สามสิบเจ็ด จังหวัด
พื้นที่ควบคุมสีส้มมี สิบเอ็ด จังหวัด
พื้นที่เฝ้าระวังสีเหลืองไม่มีแล้วนะฮะตอนนี้
แล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวก็ไม่มีแล้วนะครับ
ดังนั้นท่านก็ศึกษาคำสั่งของจังหวัดท่านให้ดีนะครับ
เรามาดูในพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งเป็นแดงเข้มเก่าเนี่ยนะฮะ
คือจังหวัดปัตตานี ปัตตานีเนี่ยนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง
เมื่อวานนี้พบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยแปด ราย

ใช่ค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มห้าราย
ทีนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราที่ปัตตานีเนี่ยนะ
ก็รายงานปัญหาว่าที่ปัตตานีมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันมีปัญหาอะไรบ้างปรากฏว่าผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
บางส่วนนะคนยังฝ่าฝืนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
มีการรวมกลุ่มมีการปกปิดไทม์ไลน์แล้วก็ที่หนักที่สุดเนี่ย
ก็คือพบผู้ป่วยที่รักษาตัวที่บ้านออกมานอกตัวบ้าน
คือมาเดินในที่ชุมชนนะคะคุณผู้ชมทีนี้ทางพ่อเมืองก็เลยต้องสั่งเลย
ชุดตรวจแบบรวดเร็วปรากฏว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็พบผู้ติดเชื้อจากการตรวจเชิงรุกไปพันกว่าราย
ทีนี้พอสถานการณ์มันยังไม่สามารถคุมได้
แล้วก็มีสัดส่วนการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาแบบนี้
กู้ชีพกู้ภัยในจังหวัดเองก็ต้องทำงานหนักขึ้นมากค่ะ
นอกจากการรับส่งผู้ป่วยแล้วนะกลายเป็นว่าจะต้องนำร่างของชาวบ้าน
ที่โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เสียชีวิตนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยไปฝังที่กูโบทุกวันนะคะ
แล้วบางวันนะตีสองตีสามอะยังมีร่างของผู้เสียชีวิตที่ต้องนำไปฝังตามพิธีทางศาสนาอิสลามอยู่เลยอะค่ะ ศพก็จัดการครับ เวลาโรงพยาบาลประสานมาก็เราก็จัดการให้ครับ ก็เสี่ยงครับ วันๆก็เสี่ยงเหมือนกันครับ ก็ถามว่าเสี่ยงกับตัวเองไหมก็เสี่ยง ถ้าเราไม่ทำ หน้าที่เราคือเสี่ยงไหมครับ
พื้นที่ปัตตานีก็มีตัวเลขออกมาจากสบคใหม่แล้วนะฮะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ว่าวันที่สองสิงหาคมมีรายงานออกมาว่า
ปัตตานีมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับ

ไปดูที่ชนบุรีกันบ้างอย่างที่บอกชนบุรีนะ
อยู่ในอันดับห้าที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดนะครับ
วันนี้มีรายงานออกมาจากทางสบคที่บอกว่าชนบุรีเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
หลังจากที่ สาม วันติดแล้วนะฮะที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุพัน
เพราะว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคุณนะวันเสาร์นะฮะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันหกสิบสอง รายนะครับ วันอาทิตย์ หนึ่ง สิงหาคม
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุพัน
ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย
เพิ่มขึ้นอีกหกรายทางจังหวัดตอนนี้โอ้โหมาตรการเข้มข้น
ซึ่งจริงชนบุรีเขาก็เข้มข้นอย่างหนักมานานพอสมควรแล้วนะ
เพราะตัวเลขเราเห็นเยอะนะฮะ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย
กระทั่งอัพมาถึงเป็นพันแล้วนะครับ
หลายจังหวัดก็ยังคงต้องตรวจสอบเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปดูที่นน